ท่านผู้ชมครับที่ราชบุรีเนี่ยมีหนุ่มคนนึงเขาขับรถไปแล้วก็ไปเจอลูกแมว

ลูกแมวที่ถูกรถเหยียบตายอยู่คาถนน

ไลฟ์เลยนะครับเพื่อจะประนามคนที่เอาแมวมาทิ้งคือแถวนั้นจะไปเจอกล่องกล่องหนึ่ง

คงจะเอาลูกแมวเลี้ยงไม่ไหวหรือยังไงเอามาปล่อยทิ้งอยู่ข้างถนน
มันก็คงจะปีนป่ายแล้วเดินออกมาที่ถนนถูกรถเหยียบตายหมดเลยนะฮะ อืม
เลย ดูดิเนี่ย มีคนเอามาปล่อย ถังขยะและใส่ลังมา
โอ้ย ดูดิ

นี่ฮะนี่คือรังนะฮะที่คาดว่ามีคนเอาแมวมาปล่อยแล้วรถใหญ่ทั้งนั้นครับถูกเหยียบตายไปสามตัว
คนที่ไลฟ์เขาก็เลยมาช่วยเก็บซากแมวเนี่ยออกมาจากบนถนนนะฮะ
เฟซบุ๊กคุณเอ๋หมาและแมวโพสต์เอาไว้นะครับไลฟ์เอาไว้เลยตอนนั้น
ประมาณตีห้าสี่สิบห้านะครับ

เลยแยกทางเข้าวัดบังลี่ฝั่งขาเข้ารัชบุรีมาหน่อยหนึ่งนะครับ
ก็ตามภาพที่เห็นแล้วครับทุกผู้ชมครับ
คือตอนที่ไลฟ์เนี่ยโอ้โหคนที่เห็นไลฟ์
ล้วนแต่ประนามคนที่เอาแมวมาปล่อยทิ้งอย่างนี้เลยนะครับ
เราได้คุยกับคุณเอ๋นะครับเจ้าของคลิปเจ้าของโพสต์นะครับ
บอกว่าช่วงเช้ามืดวันนี้ขี่จักรยานยนต์

พอมาถึงแยกวัดบังลี่เนี่ยเห็นอะไรสักอย่างอยู่บนถนน

พอมาถึงโอ้โห ทั้งงงแล้วก็ช็อก
ว่าแมวเนี่ยสามตัวมันนอนตายอยู่อย่างนี้ได้ยังไง พอดูใกล้ๆนี่ฮะ
เจอรังกระดาษตรงนี้แสดงว่าต้องมีคนเนี่ยเอาแมวมาปล่อย
อาจจะเลี้ยงไม่ไหวหรือว่าแมวที่บ้านเนี่ย
มันตกลูกออกมา แล้วไม่เลี้ยงต่อหรืออะไรยังไงก็แล้วแต่เนี่ย
แต่คุณเอามาทิ้งข้างถนนตรงนี้ถือว่าใจร้ายมาก
เพราะเวลาที่มันปีนป่ายมันก็เดินอะไรออกมาเนี่ยมันถึงถนนนี่ถูกรถเหยียบตายเลยฮะ
แมวก็เลยแบบคลานออกมา เห็น แมวนะฮะ
ลูกแมวน่าจะเป็นลูกแมวประมาณสักสามสี่ตัว อยู่กลางถนน
ทีแรกก็เขาไม่ไม่คิดว่าจะตายก็ขี่วนกลับไปดู
ผลปรากฏว่าโดนรถทับตายมาเลย ก็เหลือบไปเห็นข้างทางนะฮะ
ข้างถังขยะสองใบมันจะมีรังกระดาษ คิดว่าน่าจะไปมีมีคนเอามาปล่อยอะครับ
แล้วก็ใส่รังกระดาษมาแล้วจังหวะจังหวะนั้นแมวแมวก็เลยแบบคลานออกมา
ผมก็ เก็บแล้วก็ไลฟ์ถ่ายวิดีโอไว้แล้วก็เก็บแมวไฟรังแล้วก็เอาไป ฝังไว้
เห็นแล้วน่าสงสารมากถือว่าใจร้ายสุดๆเลยนะครับ
คนที่เอาแมวมาปล่อยทิ้งอย่างนี้นะครับคำถามก็คือว่ามันมีแค่สามตัวนี้หรือเปล่า
ท่านผู้ชมครับคือคุณเอ๋เนี่ยก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันมีกี่ตัวนะฮะ
แต่ก็มาช่วยเก็บซากแมวแล้วก็เนี่ยเอาไปฝงไปฝังเอาไว้นะครับ
เพราะว่าอยู่ตรงถนนจะถูกเหยียบแล้วมันจะโอ้โหมันจะเละมันจะน่าอาณาจไปมากกว่านี้นะครับ
หน้าโรงโอ่งบางลี่ถนนเพชรเกษมสายเก่านะครับ
ตะบนโคกหม้ออำเภอเมืองจังหวัดรัชบุรี
นี่เป็นจุดเกิดเหตุนะครับที่เจอแมวถูกรถทับเสียอ่า
ตายอยู่สามตัว ได้คุยกับคนงานของ โรงโอ่งบังลี่นะครับ
เธอบอกว่าเธอก็ไม่รู้ว่าใครเอาแมวมาทิ้งนะ
แต่เช้าวันนี้เนี่ยช่วงเช้ามืดเนี่ยทุกวันเท่าแก่ของร้านโอ่งเนี่ย
จะออกมาใส่บาท คือก็มาเห็นเหตุการณ์ก็โมโหกันอยู่เหมือนกัน
นี่ฮะเห็นไหมฮะอุ้มอยู่ตัวหนึ่งนะ คือหลังจากเกิดเหตุเมื่อช่วงเช้ามืดใช่ไหม
ค่ะนี่คนงานของโรงโอ่งบางลี่บอกว่าช่วงบ่ายเนี่ยซักผ้าอยู่หลังบ้าน
ได้ยินเสียงลูกแมวร้องแถวใต้ต้นมะนาวแถวนั้น เลยเดินดูเอ้าเจอแมวเนี่ยฮะ
สีดำตัวนี้เป็นตัวเมียกำลังร้องอยู่ ก็เลยเก็บเอามาเลี้ยงตัวนิดเดียว
แล้วตัวขนาดเท่ากับแมวที่ถูกรถทับตายอยู่สามตัวเมื่อเช้ามืด
สงสัยในรังที่คนเอามาปล่อยเนี่ยอาจจะมีสี่ตัวหรือเปล่า
ตอนนี้เลยตั้งชื่อว่าน้องมะนาวไปเลย

เจออยู่ใต้ต้นมะนาวแถวนั้นพอดี
ก็คือมันก็มันมันก็ติดกับ
น้องแมวอะเราเราเห็นอยู่ตอนหลังบ้านได้ยินเสียงเราก็เลยไปเรียกไปเรียกข้างหลัง
ก็เลยเออไม่รู้ว่าแมวใครเราก็เลยเอามาเลี้ยงไว้ที่บ้าน
ตอนนั้นเราทำอะไรอยู่คะประมาณกี่โมง?
ประมาณสามโมงเย็นเราซักผ้าอยู่ค่ะก็ได้ยินเสียงแมว

ก็มันมาอยู่ใต้ต้นมะนาวเราก็เลยตั้งมันชื่อน้องมะนาว
โอ้โหนี่ถ้ามันเป็น คอกเดียวกันพี่น้องท้องเดียวกันกับเจ้าสามตัวที่ถูกรถทับตาย

อีกสามตัวเนี่ยพอ ปีนป่ายออกมาจากกล่องเนี่ยอาจจะเดินเข้าถนนไปเลย
เจ้ามะนาวเนี่ยเดินเข้าด้านในก็ไปอยู่ใต้ต้นมะนาวพอดี
เมื่อช่วงบ่ายคุณฝนคนงานแถวนั้นบอกได้ยินเสียงมันร้อง
เดินหาเอ้าเจอแมวตัวหนึ่งเนี่ยตัวขนาดเท่ากันเลยฮะ
คือเลี้ยงไม่ไหวก็ต้องหาวิธีที่ดีที่สุดนะฮะใช่ไหม
ใช่คือเดี๋ยวนี้ในเพจโซเชียลต่างเขาก็มีหาบ้านให้แมว
คือมันคือชีวิตนะคุณจะเอาไปเที่ยวทิ้งแบบนี้มันไม่ได้
คุณอย่าคิดว่าเออมันเป็นสัตว์เดี๋ยวมันหากินอยู่กินเองได้
คุณลองนึกสภาพตัวเองถูกเอาไปทิ้งข้างทางคุณจะอยู่กินหากินเองได้ไหม
หรือมีหมามีแมวอยู่ที่บ้านเลี้ยงอยู่เนี่ยคุณก็ทำหมั่นซะ
ถ้าคิดว่าเอาแค่นี้พอเรามีตัวเดียวสองตัวเนี่ยพอแล้ว
นับจากนี้เนี่ยเลี้ยงไม่ไหวแล้วเนี่ยต้องหาทางทำหมันต้องต้องช่วยมันคุมประชากรของมัน
ใช่ค่ะคุณผู้ชมส่งข้อความส่งความคิดเห็นข่าวนี้มาเยอะมาก
บอกว่าโอ้โหจิตใจทำด้วยอะไรทำไมใจโหดขนาดนี้

ถ้าคุณว่าข่าวเมื่อกี้นี้ใจโหดแล้วคุณฟังข่าวดิฉันก่อนค่ะ